มาดูเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
ในขณะที่ตัวเลขในประเทศไทยของเราเนี่ย

หลายคนเอามือกลับมากำพระอีกแล้ว
กลัวอีกแล้วแต่ว่าต้องเน้นย้ำนะคะ
ข้อมูลนี้คือผู้ที่ติดเชื้อที่ไปพบ
ระหว่างที่กักตัวเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากประเทศนะคะ
แล้วมีผู้ใหญ่ในกระทรวงเองรวมถึงโฆษกสบคก็พูดกับเราทุกวัน
แม้ว่าตัวเลขมันจะเป็นแบบนี้สถานการณ์โดยรวมดีขึ้น
กาดอย่าตกแต่มีคนที่กาดอาจจะตก
เพราะว่าเฟซบุ๊ก หมอแมวหมอแมวน้ำเล่าเรื่องค่ะ
โพสต์ภาพนี้ออกมาเป็นภาพใครล่ะ
ภาพคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปรับประทานอาหารริมทะเลกับคณะ
และนั่งใกล้กันด้วยนะคะ
โดยระบุว่าภาพนี้เผยแพร่บนเฟซบุ๊ก ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ตอนนี้ลบภาพทิ้งไปแล้วนะหาไม่เจอแล้วนะคะ
เพจหมอแมวน้ำเล่าเรื่องตั้งคำถามถึงภาพนี้
เหตุใดผู้ที่มีอำนาจของรัฐกลับไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองออกมาบอกให้ประชาชนต้องทำก็คือ
กาดอย่าตกหน้ากากอนามัยต้องใส่ล้างมือต้องทำเป็นประจำ
รวมถึงเว้นระยะห่างทางสังคม
ทำไมล่ะทำไมถึงมีภาพนี้ออกมา
อย่างไรก็ตามนะคะนายอนุทิน ทีมข่าวของเราได้ไปเจอค่ะ
ก็มีการพูดคุยมีการถามจากสื่อสำนักหลายสำนัก
คุณอนุทินไม่ได้ตอบคำถามเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะ
แล้วก็เดินผละออกไปทันทีค่ะ
ยังไม่ได้คำตอบเรื่องนี้จากคุณอนุทินแต่อย่างใดนะคะ
สรุปเรื่องนี้นะคะจากภาพภาพนี้นะคะครับ
ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยค่ะ
เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นสิบเจ็ดรายแต่ทั้งหมดเนี่ย
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐนะคะ
แบ่งเป็นเดินทางกลับจากคูเวท สิบสาม ราย กาตาร์ สอง ราย และซาอุดิอาระเบีย สอง ราย
ขณะเดียวกันไม่มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มเติมเมื่อวานนี้
และไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ สำหรับการเพิ่มจำนวนขึ้นของผู้ป่วยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
ข้อมูลนี้ไปถามนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
เห็นแล้วได้รับทราบข้อมูลแล้วท่านบอกแบบนี้
ก็ได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาหน่อย
ว่าจะเพิ่มระยะเวลาในการกักตัวมากกว่า สิบสี่ วันไหม
เอาให้ปลอดภัยจริงเลยกลุ่มคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
เพิ่มกี่วันก็ว่ากันไปจะตรวจโรคอีกกี่ครั้งก็ว่ากันไป
แล้วค่อยปล่อยให้พวกเขากลับบ้าน
จะได้ไม่เกิดการแพร่ระบาดในประเทศนะคะนอกจากนี้ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงภาพที่มันปรากฏออกมา
ช่วงวันพุธที่ผ่านมาที่ชายหาดบางแสนที่คนไปเที่ยวเยอะๆนายกบอกว่าก็ยอมรับนะ
กังวลเป็นห่วงกับการที่ประชาชนแห่ใช้คำว่าแห่ได้เลยเพราะไปกันเยอะจริงๆนะคะ
แน่นหาดเลย ผมเข้าใจว่าเป็นวันหยุดทุกคนอยากไปเที่ยวพักผ่อน
แต่อย่าลืมป้องกันตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่นายกเป็นห่วงออกมา
และเนี่ยมีข่าวเพิ่มเติมออกมาด้วยวันที่เจ็ดมิถุนายนเรือโดยสารกระบี่พีพี
เขาจะเปิดให้บริการเที่ยวแรกแล้วอะ เอออะกาดอย่าตกนะคะ อยากไปเที่ยวเข้าใจแต่ระมัดระวังตัวเอง คือลองดูไหมนอกจากบางแสนแล้วที่อื่นๆที่ใกล้กรุงเทพก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะคะจะได้ไม่ไปแออัด